มีสาวโรงงานกับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวกันกับโรงงานเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยสิบเก้าคนอัดคลิปวีดีโอ
ร้องไห้ยกมือไหว้เลยบอกว่า
ขอเตียงขอโรงพยาบาลรักษาพวกเราหน่อย

นี่ทำได้แค่กักตัวในโรงงานแล้วกางมุ้งนอน

ซึ่งทำเป็นที่พักให้กับพวกเรา
นอนตั้งแต่วันอาทิตย์
จนวันนี้มันพุธแล้ว สี่วันแล้วเรายังไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย ต้องดูแลกันเอง
แล้วก็ต้องซื้อยากินกันเอง
ทุกคนอาการก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยเหลือเลย

เราควรได้รับการรักษาที่ดีกว่านี้ไม่ใช่นอนรักษากันเอง
รอรอรอกี่วันแล้วรอหลายวันแล้วรอจนรอไม่ไหวแล้ว
ไม่มีใครมาช่วยเหลือเลย อายุหกสิบห้าแล้วนะ ปล่อยให้ตายกันหรือไง อืมเอาอีกเอาอีก ฮะ เนี่ย
ค่ะสิบเก้าชีวิตนะคะที่เขาต้องออกมาร้องไห้ร้องขอชีวิตของเขากับการรักษาโควิดสิบเก้าอะค่ะ คุณยายด้วย
ถูกต้อง หกสิบห้า แล้วคุณยายบอก โอ้โห นี่จะปล่อยให้ตายเลยใช่ไหม คือเขาติดโควิดกันมาตั้งแต่วันอาทิตย์อะค่ะ นับจนถึงวันนี้เนี่ยก็สี่วันแล้วอะนะคะ
เขากักตัวกันอยู่ที่โรงงานต้องกางมุ้งนอนความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก
น่าเป็นห่วงที่สุดคือหลายคนเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบแล้วก็ไอแล้ว
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับตัวไปรักษาหน่อย
ทีมข่าวเราตรวจสอบนะคะก็พบว่าโรงงานนี้อยู่ในพื้นที่หมู่หก
ตำบลห้วยจราเข้อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
ทีมข่าวเราวีดีโอคอลสอบถามนางสาวสุจิตราก็คือ
คนที่ที่พูดในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอกับผู้ป่วยทั้งหมดสิบเก้าคน
ตรวจพบแล้วว่าติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่วันอาทิตย์
เจ้าของโรงงานก็จัดหาสถานที่กักตัวในโรงงานให้
ก็คือกางมุ้งอะค่ะแล้วก็ให้นอนที่บริเวณเดียวกัน
ประสานหาโรงพยาบาลสนามแล้ว
แต่จากวันอาทิตย์จนถึงวันนี้วันพุธนะคะ
ไม่มีหน่วยงานไหนติดต่อรับไปรักษาเลย
เพราะว่าเหตุผลก็คือเตียงเต็มไม่มีเตียงเลย
คนอื่นเขาบอกว่าเนี่ยค่ะเขาอยู่กันแบบนี้ค่ะ
กางเต็นต์กันแบบนี้คนละเต็นต์สองเต็นต์อย่างนี้
แล้วก็นอนเป่าพัดลมกันอยู่แค่นี้ค่ะ
เขาบอกว่าเตียงเต็มจริงไม่มีที่ไหนรับไปรักษาสักที่

ทำได้แค่กินพาราเซตามอลทุกวันทุกวัน
เริ่มมีอาการไอกับเหนื่อยหอบแล้ว
เห็นบอกว่าเมื่อเช้ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจเยี่ยมแล้วนะคะ
แล้วก็เอายาฟ้าทลายโจรเกลือแร่แล้วก็ยาดมมาให้
เขาบอกว่าพอมีเจ้าหน้าที่ก้าวเท้าเข้ามาเนี่ย
ก็อุ่นใจขึ้นคลายกังวลไปได้เยอะ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยมีคนรู้แล้วล่ะ
ว่าสิบเก้าชีวิตรอการรักษาอยู่ที่นี่

อยู่กันในโรงงานตลอดระยะเวลาสี่วันมาที่ผ่านมาเลย
ใช่ค่ะพี่ตั้งแต่วันอาทิตย์
ตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนเย็นยันณปัจจุบันนี้
อยู่โรงงานมาสี่วันแล้วค่ะ
ทำยังไงกันนะครับ กินยาหรือดูแลตัวเองกันยังไงบ้างครับ
กินยาค่ะก็คือเมื่อสองวันที่แล้ว
อนามัยเอาพารายาแก้ไอมาให้ค่ะ

แล้ววันนี้ก็เพิ่งเอาฟ้าทลายโจรมาให้ค่ะ
แต่ว่าที่โรงงานก็มีข้าวน้ำเลี้ยงค่ะ
มีคนที่อาการหนักด้วยอาการเป็นยังไงบ้างครับ
คุณสิตาเล่าให้ผมฟังนิดนึง หายใจ เหนื่อยหอบอะ
อาการแย่ค่ะมีไข้มาหลายวันแล้ว
เมื่อวานไปโรงพยาบาลมา ครับ โรงพยาบาลก็ส่งตัวกลับมาที่นี่อยู่ดี
เพราะเขาแค่บอกว่าไม่มีพื้นที่ให้นอนรักษาตัว
โดยคนงานที่ติดโควิดทั้งหมด สิบเก้า คนเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิง สิบห้า คน
ผู้ชายสี่คนในจำนวนนี้มีเด็กวัยแปดขวบหนึ่งคน
หญิงตั้งคันห้าเดือนหนึ่งคน
แล้วก็มีหญิงวัย ยี่สิบหก ปีที่มีอาการรุนแรงแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมยังไม่หมดค่ะมีอีกหนึ่งเคสหนักไม่แพ้กันเลยนะคะ
โพสต์คลิปนี้ไว้เธอติดโควิดสิบเก้าแล้วเธอตั้งท้องอยู่ด้วยเก้าเดือนแล้ว
มีกำหนดคลอดสิ้นเดือนนี้สามสิบกรกฎาคมค่ะ
บอกว่าติดต่อไปทุกโรงพยาบาลแล้ว
ทุกโรงพยาบาลบอกเธอว่าเตียงเต็ม
นี่คือติดโควิดแล้วยังไม่ได้รักษาเลยอะค่ะ
ตั้งท้องได้เก้าเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้มีอาการไอแล้วก็เจ็บท้องเกร็งไปหมดแล้วค่ะ ท้องแข็ง หายใจลำบากด้วยค่ะ
อายุเพิ่งจะยี่สิบสี่ปีเองเธอเป็นพนักงานออฟฟิศ
โพสต์บอกช่วยด้วยติดเชื้อรอเตียง
มีไข้สูงตัวร้อนไอลิ้นไม่รับรสจมูกไม่ได้กลิ่น

ท้องได้เก้าเดือนแล้วกำหนดคลอดสามสิบกรกฎาคม
สุดท้ายเธอบอกว่าต้องกลับมานอนกับแม่ที่บ้านในซอยตรากบ
ตำบลท้ายบ้านใหม่ที่สมุทรปราการ
เพราะติดต่อไปทางโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคมแล้ว

โรงพยาบาลถึงจะรับรักษาโควิดให้

โอ้โหนี่คุณปล่อยให้คนท้องเก้าเดือน
นอนรอการรักษาแบบนี้ได้ยังไง

กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการ
มารับตัวนางสาวเบนจพรไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
มหาวิทยาลัยราชพัฒนธนบุรีสมุทรปราการแล้วนะคะ
แล้วก็มีคุณหมอมาดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
นายวิชัยพฤษรวิทย์สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการเนี่ย
เขาเป็นหัวหน้าศูนย์กู้ชีพเทศบาลนคร

จริงกู้ชีพไม่ได้ปล่อยประละเลยนะ
มารับผู้ป่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วอืม
แต่นางสาวเบนจพรปฏิเสธบอกว่า
อยากจะไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเท่านั้น
แต่ถ้าจำกันได้เมื่อประมาณสักช่วงวันจันทร์นี่แหละ
โรงพยาบาลสมุทรประการเขาออกมาประกาศเลยว่า

เพราะว่ามีคุณหมอที่อยู่ในแผนกทำคลอดติดโควิดสิบเก้า

ก็เลยบอกว่าเธอไม่ไปเพราะเธออยากจะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการอย่างเดียว
เพราะว่ามีหมอประจำห้องคลอดมีหมอประจำของเธออยู่ด้วย
สุดท้ายแล้วก็ต้องให้มีคนมาเกลี้ยกล่อมวันนี้

หมอที่ทำคลอดคอยอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว โรงพยาบาลสนามนี่คืออยู่ตรงไหนครับ อยู่ไอ้คลองส่งน้ำเดี๋ยวเพื่อนสนอยู่คลองส่งน้ำคลองส่งน้ำนะครับมราชภัฏ เบื้องต้นเธอได้รับตัวไปรักษาแล้ว
แต่ว่าทางครอบครัวก็คือแม่
ของนางสาวเบนจพรเนี่ยต้องมีการตรวจโควิดสิบเก้าด้วย
เพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยสัมผัสผู้เสี่ยงสูง

ก็เดี๋ยวจะต้องมีการพ่นยาแล้วก็กักตัว สิบสี่ วันด้วย
ยังไงไปอยู่โรงพยาบาลสนามใกล้มือใกล้หมอก่อนแล้วกันนะฮะ